อีกเรื่องหนึ่งเป็นความคืบหน้ากรณีที่นายภัยบูลหรือว่าลุงตีนผี
เพื่อนบ้านได้ขับรถชนกับนายสุพรรณเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการทำพิธีเรื่องของศพเนี่ยนะคะ
ก็มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพเมื่อวานนี้กันไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ

นี่แหละค่ะนางปานกมลรัศมีภรรยาของนายสุพรรณญาติบันทุง

บอกว่าวันนี้แม่มาไม่ได้นะ

แล้วก็ยังบอกเพิ่มเติมได้ว่าไม่
ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวดูแลแม่ให้เอง เนี่ยค่ะเธอ
ผู้หญิงที่ต้องทำหน้าที่แทนสุภาพบุรุษแทนหัวหน้าครอบครัว
ต้องทำทุกอย่างครับอะเป็นบรรยากาศการร่ำลา
ค่ะใช่คุณดูสิคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ได้นำร่างผู้ตายไปชาปนกิจนะคะนางปานกมลก็ร้องไห้
ขณะที่ลูกชายของผู้ตายก็ได้บวชเนรให้กับพ่อด้วยเหมือนกัน
ครับ แล้วก็ตะโกนบอกแม่ไปว่าเนี่ยค่ะโยมแม่อย่าร้อง
เดี๋ยวน้ำตาหล่นไปโดนโยมพ่อ โยมพ่อไปสบายแล้ว ครับ
อันนี้เนรนะเนรซึ่งเป็นลูกเนี่ยได้บวชให้
แล้วก็หันไปพูดกับพ่อว่าผมของโยมพ่อเหมือนใส่เจลเลยเนอะ
แล้วก็ยกมือไหว้แบบนี้เหมือนเป็นการบอกลาพ่อนะคะ ครับ
ภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่าเธอลูกชายและญาติก็จัดงานนี้
เพื่อเป็นการส่งสามีอย่างสมเกียรติที่สุดขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน
ที่ให้เกียรติมาร่วมงานนะคะถึงแม้ว่าเธอนั้นยังทำใจ
กับการสูญเสียครั้งนี้ไม่ได้เพราะว่าสามีนั้นเปรียบเสมือนทุกสิ่ง
ทุกอย่างในชีวิตก็ตามสุดท้ายก็อยากจะบอกสามี
ผ่านท้องฟ้าผ่านสวงสวรรค์นี้ไปบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงลูกเมีย
ส่วนเรื่องคดีก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดจะสู้ให้ถึงที่สุด
รวมถึงเชื่อว่าความดีของเขาเนี่ยจะทำให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วย
ก็อยากจะบอกเขาว่าเขาเป็นพ่อ เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อน
เป็นทั้งพ่อแม่แล้วก็เป็นพ่อของลูก แล้วก็เป็นผู้นำครอบครัวที่ดี
แล้วก็ขอฝากบอกไปแทนเขาว่าเขาก็เป็นผู้บังคับบัญชา
แล้วก็เป็นลูกน้องที่ดีของ ผู้บังคับบัญชาทุกท่านก็ขอให้เขาไปสู่สุขติ
ไม่ต้องห่วงใดทั้งสิ้นแม้จะเรื่องทั้งเมียและลูก
แล้วก็เรื่องคดีความ ฝั่งของคู่กรณีเขาก็มาเหมือนกันนี่
ใช่ก็คือภรรยาและลูกสาวของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขาก็เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจเนี่ยค่ะ
มันก็คงเจ็บปวดเหมือนกันเนอะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้
ก็มาร่วมงานแล้วก็กล่าวคำขอโทษพร้อมกับบอกว่า
ตัวภรรยาและลูกสาวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องก็ขอให้ทางครอบครัวนายสุพรรณ
อโหสิกรรมให้ด้วย ส่วนเรื่องคดีก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ว่ากันไปตามกฎหมายเนี่ยนะคะพอทั้งคู่มาร่วมงานเสร็จ
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อยังไงก็วางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วก็กลับเลยนะคะ